เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ พาไปดูทะเลตรังกันบ้างค่ะ
หลังจากพบพยูนนะคะว่ายน้ำหาหญ้าทะเลจนกระทั่งมาโชว์ตัวให้กับนักท่องเที่ยวได้เห็นแบบใกล้ชิด
เพียง สามถึงสี่ เมตรจากชายฝั่งเท่านั้นนะคะ งานนี้ก็ถือว่าสร้างความฮือฮา
เพราะว่านับเป็นความโชคดีของนักท่องเที่ยวที่ได้เห็นพยูนแบบใกล้ๆแบบนี้ นี่คือบริเวณกล้องมุมสูงนะคะ
ที่สะพานหอชมพยูในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลเกาะลิบงค่ะ ซึ่งเป็นหอสูงมองจากด้านบนเนี่ย
เห็นทะเลแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เป็นจุดที่สามารถมองเห็นพยูนที่มากินหญ้าทะเลได้
นักท่องเที่ยวก็มีการถ่ายคลิปพยูนที่กำลังว่ายน้ำมาใกล้สะพานเพื่ออวดโฉมค่ะ สร้างความตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก
อย่างเกาะลิบงเองนะคะคุณผู้ชมอาจจะทราบว่าเป็นแหล่งอาหารและก็แหล่งหญ้าทะเลที่อุดมสมบูรณ์ของทะเลตรัง
ชาวบ้านชาวประมงผู้นำท้องถิ่น
ต่างก็คอยเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลพยูนให้มีความปลอดภัยมากที่สุด
จนทำให้พยูนรู้สึกคุ้นชินกับคน
แล้วก็กล้าที่จะว่ายน้ำมาเล่นใกล้ๆแบบนี้ค่ะ
ใกล้ชนิดที่แบบว่า สามถึงสี่ เมตรไม่กลัวคนเลยนะคะ

ต่างก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะดูพยูนตัวเป็นๆสักครั้ง
ก็ได้สมดั่งใจต้องการเลยค่ะ
นายอานนท์กิ่งเกาะยาววัย สามสิบห้า ปีเป็นไกด์บนเกาะนะคะ
เขาบอกว่านี่คือความโชคดีของนักท่องเที่ยวเลยนะคะ
ที่ได้เห็นพยูนด้วยสายตาแบบใกล้
แถมโชว์หมุนตัวในท้องทะเลสร้างความฮือฮาให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
แม้ว่าตอนนี้จำนวนพยูนจะลดน้อยลง
แต่ก็ยังสามารถดูพยูนกันได้นะคะที่เกาะลิบง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลพวงจากความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งหญ้าทะเลบริเวณรอบเกาะลิบง
ทำให้ประชากรพยูนที่อยู่อาศัยนั้นได้เห็นใกล้แล้วก็มีปริมาณที่
แม้ว่าจะน้อยแต่ก็ยังคงได้สัมผัสด้วยสายตาแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้ชาวบ้านบนเกาะค่ะต่างก็เป็นหูเป็นตาในการดูแลระบบนิเวศ
ความสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อมตามแนวชายฝั่งนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติ
หญ้าทะเลใต้พื้นผิวท้องทะเลแบบนี้นะคะ

แล้วก็ทำให้พยูนกล้าที่จะโชว์ตัวในพื้นที่ทะเลแบบนี้ด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ